ก่อนที่คุณจะอ่านข่าวต่อไปผมบอกคุณผู้ชมแบบนี้
เพราะว่าข่าวต่อจากคุณเนี่ยเป็นข่าวที่ผมต้องอ่าน
มันมีเรื่องของตัวเลขมีเรื่องของการเสี่ยงโชคมาเกี่ยวข้อง
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าเกิดว่าไลค์เยอะ

คุณผู้ชมอยากดูข่าวนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ

ทีนี้ใครอยากได้โชคได้ลาบมาขอจากนี่

อยากให้ดูรูปจริงคุณผู้ชมไปดูรูปนี่ไง

อังอังโตเตโมไดสกิโดราเอมอน คุณได้พรไปเลย

คนไทยร้องจะเป็นตดเทวดาอะไรก็ว่ากัน

ถูกต้องเพราะมันแปลภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ไง
นี่คุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่าบ้านเรามาถึงจุดนี้แล้วจริง

คือคนที่คิดค้นขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เรื่องโจ๊กนะมันเรื่องจริง

เนี่ยศักดิ์สิทธิ์กว่าหลวงปู่เข็ม
เฟซบุ๊คของคนในวงการพระเครื่องจริง
หน้าตาเนี่ยเป็นแมวโดเรมอนแบบนี้ค่ะ
กวักเรียกทรัพย์รับลูกเดียวนะจ๊ะ

หล่อรุ่นแรกของพิธีเทวาพิเศษ

แล้วคุณผู้ชมค่ะคาถาที่บูชาก็อย่างที่คุณรัชพรท่องไปเนี่ย
คุณดูนะคือมันคือเพลงประกอบเรื่องโดราเอมอน
นี่คือดิฉันคอนเฟิร์มค่ะเขียนมาถูกหมดเลย

แล้วเลยบอกว่ามันไม่ใช่โจ๊กมันคือเรื่องจริง
ไม่คุณอันนี้เขาทำมาเหมือนประชดประชันล้อเลียนอะไรอย่างนี้ไหม

ไปถึงร้านขายร้านเช่าพระเครื่องในกรุงเทพไปหลายที่
ไม่ใช่ไปร้านเดียวนะร้านยอมรับว่าหลวงปู่ม่อนเนี่ย
มันมีอยู่จริงแต่จะสร้างมาไม่มาก
คุณอรัชพรคุณรีบไปเลยนะเพราะจัดสร้างไม่มาก
คนทำเนี่ยก็เป็นคนในวงการพระเครื่องนี่แหละค่ะ
จัดสร้างขึ้นมาแล้วก็ให้นำไปให้พระดังที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ในจังหวัดฉะเชิงเซาปลูกเสกตามความเชื่อเรื่องของของขลัง
ที่ให้โชคลาภเรื่องของด้านเงินด้านทองทำมาค้าขายดี
เพราะอะไรเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็นิยมบูชานางกวักอยู่แล้วนี่
เพราะฉะนั้นก็จะมีแมวกวักเพิ่มขึ้นมาจะมีหลวงปู่ม่อนเพิ่มขึ้นมา

เพราะมีเพียงสองร้อยองค์เท่านั้นรุ่นแรก

คนที่เป็นคนคิดค้นตัวการ์ตูนนี้
ที่เป็นคนวาดและแต่งเรื่องโดรา
วิธีการใช้บูชาคุณเห็นไหมเขามี

นี่เขามีภาษาพระด้วยนะ
ณเศรษฐีมะอาอุเรียกธาตุ
ณมพัฒะให้มีกำลังสมบูรณ์
มีทางโชคลาภลาบลอยลาบไม่ลอย
เจรจาค้าขายเรียกลูกค้า
ขยันขจัดปัญหาที่ยุ่งยากให้ง่ายขึ้น

นี่คุณค่ะช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีนะเคยมีข่าวร่างทรงเทพ
โดเรมอนสายเขมรจะสร้างล็อกเก็ต

ตอนนั้นมีบูชาให้เช่านะจ๊ะ
ละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้วน
ก็ว่ากันไปเอาเป็นความเชื่อ
แล้วมีคนเช่ามาบูชาเช่นเดียวกันนะคุณค่ะ
คุณ อยากซื้อการ์ตูนโดราเอมอนให้อ่านจังเลยอะ งง